ส่วนพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ
ซึ่งรัฐบาลประกาศให้เป็นวันหยุดราชการหนึ่งวัน

ซึ่งตามปกติแล้ววันหยุดราชการในช่วงเวลาต่างเนี่ย
ธุรกิจต่างสถาบันการเงินธุรกิจห้างร้านห้างสรรพสินค้า

แต่ว่า ยี่สิบหก ตุลาคมนี้หลายสถานที่ประกาศปิดให้บริการนะครับ
เพื่อจะได้ให้พนักงานได้ไปถวายดอกไม้จันทร์กันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งธุรกิจต่างนะครับที่ได้ประกาศปิดนะครับ
ประกาศแจ้งปิดบริการชั่วคราว

เพื่อถวายความจงรักพักดีและถวายความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
และเป็นการเปิดโอกาสให้พนักงานของบริษัททุกคน
รวมไปถึงพนักงานประจำร้านค้าต่างในศูนย์การค้า
ได้มีส่วนร่วมในการถวายความอาลัย
ในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
อันสำคัญยิ่งต่อปวงชนชาวไทย
ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป
จะเปิดให้บริการตามปกติเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน
เนื่องจากเป็นสถานที่จัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์ของภาครัฐ
และทุกศูนย์การค้าจะเปิดให้บริการตามปกติอีกครั้ง
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
แล้วก็จะกลับมาเปิดอีกครั้งวันถัดไปก็คือ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย
ก็จะปิดให้บริการชั่วคราวในช่วงเวลาเดียวกันเลยค่ะ
ส่วนสถาบันการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปทประกาศให้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้า
เป็นวันหยุดทำการของสถาบันการเงินเป็นกรณีพิเศษค่ะ
นางวิเรขาสันตภัณฑ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกำกับธุรกิจสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย
บอกว่าธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งได้แจ้งมาว่าจะปิดการให้บริการสาขาทั่วประเทศ
ซึ่งรวมถึงสาขาที่เปิดให้บริการทุกวันอย่างเช่นสาขาในห้าง
แต่ว่าประชาชนก็ยังสามารถทำธุรกรรมทางการเงินผ่านระบบอินเทอร์เน็ต
โดย ทางธนาคารพาณิชย์ได้มีการสำรองเงินรองรับการทำธุรกรรมผ่านเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ไว้อย่างเพียงพอแล้วครับ